เป็นอะไร เต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้ว เต้นน้อยไม่ได้ตังค์นะบอกให้
คักอย่างนี้โอ้โหนี่ต้องจ่ายค่าตัวเป็นสองเท่าเลยมั้
ของคุณนี่แหละ เอาเปรียบมากเลยยืนนิ่งมากเลย
คุณผู้ชมค่ะชุดตลอดข่าวมาแล้วบอกเลยว่าส่งข้อความผ่านทางไลน์มาคุยกันหน่อยละกัน
เมื่อสักครู่นี้มีส่งมาทักทายกันบ้างประปรายน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากที่ยังติดตามชมวันนี้มาเลสนิดนึงไง
เออกลัวหลายคนไม่รู้เราก็บอกเต็มที่เลยว่าเรามาสี่โมงสี่โมง
สี่โมงแล้วคุณขามาแล้วจ้า
หลายคนรู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้แล้วคุณผู้ชมครับ
อย่านิ่งนอนใจไลน์มาพูดคุยกับเรา
กันหน่อยละกันเดี๋ยวทักทายแหมพออาหารไม่มาก็ไม่ไลน์กันเลยนะ
เดี๋ยวมีแน่นอนแต่ว่าในช่วงนี้ไปดูเรื่องอะไรกันก่อน
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องราว
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่คนใจบุญนำโรงศพมาบริจาค
แต่ว่าไม่ใช่โรงศพธรรมดาเป็นโรงศพของเด็กนะคะ
ซึ่งพี่กู้ภัยข่าวภาพโพทะเล
เขาได้รับบริจาคโรงศพสำหรับเด็กจากผู้ใจบุญในโลกออนไลน์ส่งมาให้
และที่สำคัญเขาบอกว่าโรงศพสำหรับเด็กเนี่ยมันไม่ค่อยมี
แล้วนำมาบริจาคแบบนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนไปชมกันค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่ายกย่องอยู่ที่ตำบลโพทะ
อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ เพราะว่าพี่ๆสมาคมกู้ภัยข่าว
โพทะเลเล่าให้ฟังว่ามีคนใจบุญทำโรงศพสำหรับเด็ก
ด้วยการออกแบบโรงศพให้มีลายการ์ตูนหน้าตาน่ารัก
ไม่ว่าจะเป็นลายการ์ตูนโดราเอมอนการ์ตูนคิตตี้
และการ์ตูนเบนเทนที่เด็กๆชื่นชอบ
โดยพี่ภูริวัฒน์ก้อนแก้วกู้ภัยข่าวภาพโพทะเลเล่าว่า
เจ้าของแนวคิดโรงศพลายการ์ตูนใช้ชื่อในโลกออนไลน์ว่า
เอคนคุยกับผีแอ่นศพซิ่ง
โดยมีชื่อจริงว่าพี่สุภาชัยวันเดียวยา
อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อทราบข่าวจากสมาคมกู้ภัยข่าวภาพโพทะเล
ในโลกออนไลน์ว่าต้องการรับบริจาคโรงศพสำหรับเด็ก
เนื่องจากเมื่อเดือนที่ผ่านมาเกิดเหตุเด็กเสียชีวิต
แต่กลับไม่มีโรงศพที่เหมาะกับตัวเด็ก
พี่สุภาชัยที่ใช้ชื่อในโลกออนไลน์ว่า
เอคนคุยกับผีก็เกิดแนวคิดอันบันเจิด
กับการสร้างสรรค์โรงศพให้มีลวดลายเอาใจเด็ก

ก็เกิดเกิดไอเดียจากที่ว่า
ไป ช่วย ชนะสูตร เด็กเล็ก
เดือน เด็กอะโดน อ่า

เนี่ย คุณเอคนคุยกับผีเนี่ยเขาก็ออก

การสูญเสียเนี่ยใครก็รับไม่ได้ทำใจไม่ได้
คุณเอนะคนคุยกับผีก็ออกไอเดียว่า
ออกลายอะไรที่ว่าให้คลายบรรเทาความโศกเศร้า
จากสีสันลวดลายการ์ตูนของโรงศพที่โดดเด่นแล้ว
ด้านในโรงศพยังมีการตกแต่งให้มีสีสันสวยงาม
มีหมอนหนุนขนาดเล็กสำหรับเด็ก
ลายการ์ตูนที่สร้างสีสันให้กับโรงศพที่ทุกคนอาจมองว่า
มีแต่ความโศกเศร้ากลับเป็นการสร้างความสุขครั้งสุดท้าย
ให้กับเด็กที่ล่วงลับไปแล้ว
และยังออกแบบให้มีขนาดเท่ากับลำตัวตามอายุของเด็กอีกด้วย
พี่ภูริวัฒน์ก้อนแก้วกู้ภัยข่าวภาพโพทะเลยังบอกอีกว่า
หนุ่มใจบุญในโลกออนไลน์ที่ชื่อเอคนคุยกับผีคนนี้
ได้บริจาคโรงศพลายการ์ตูนเก้าโรง
และโรงศพผู้ใหญ่อีกเก้าโรง
ให้กับสมาคมกู้ภัยข่าวภาพโพทะเล
เนื่องในวันเกิดของตัวเองเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
เพื่อต้องการจะมอบความสุขครั้งสุดท้าย
ด้วยสิ่งที่เด็กชื่นชอบคือการ์ตูนนั่นเอง
และเพื่อไม่ให้บรรยากาศของงานศพ
เป็นงานที่มีแต่ความโศกเศร้าจนเกินไปด้วย

ต้องการบริจาคโรงศพให้กับผู้ยากไร้
สามารถติดต่อบริจาคได้ทางสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิจิตร
อำเภอโพทะเลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้า
สำหรับใครที่สนใจอยากจะบริจาคนะคะ
สามารถติดต่อไปได้เช่นเดียวกันเนาะ

เขาบอกว่าการบริจาคโรงศพเป็นการต่อบุญให้ชีวิตเราอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวพุทธเออ

แล้วก็เป็นหนึ่งวิธีที่สามารถทำบุญกันได้นะครับ

เรื่องของเครปราคาถูกโดนใจวัยรุ่น

ไปดูที่นี่ที่จังหวัดน่านเหรอ

แม่ค้าพ่อค้าคนนี้นะครับที่ทำเครป

ทำผิดทำถูกไปมาสุดท้าย

จะขายดีขนาดไหนไปดูที่จังหวัดน่านนะครับ

แวะเวียนไปร้านนี้กันแบบไม่ขาดสายดูซื้อกันไป

หิ้วกันจนนิ้วนี่งอหงิกหมดแล้วครับ

คนขายก็บอกว่าขายเนี่ยขายแทบไม่ทัน

อายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นพนักงานองค์การ
บริหารส่วนตำบลท่าน้าว
ที่ใช้เวลาหลังจากเวลาราชการนะครับ

ไปเรียนรู้วิธีการขายจากวิธีการทำ

ลองทำผิดทำถูกอยู่หลายเดือน
จนสุดท้ายก็หาสูตรที่ใช่
แล้วก็ถูกใจลูกค้ามาได้นะครับ

อร้อยถูกปากถูกใจครับ

ใส่ไส้แบบทะลักมากเลยคุณดิฉันเห็น
นั่นคือสิ่งที่ถูกอกถูกใจลูกค้าแถวนั้น

ไส้ในเคล็ปเนี่ยเขาบอกว่าให้แบบไม่มีอั้น

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าลูกค้าที่มาร้านนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนะ แวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายสร้างรายได้เนี่ยวันละประมาณ สองพัน บาท ลองคิดดู แล้วกันค่ะ สองพัน บาท นี่ เป็น นี่เป็นรายได้เสริมเท่านั้นนะคะต่อวัน
ลองคิดดูแล้วกันถ้าขายแบบนี้ได้ทุกวัน
วันละ สองพัน บาท หนึ่งเดือนนี้จะเท่าไหร่

อาทิตย์หนึ่งก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ครับสำหรับทีเด็ดของที่นี่นะครับ
ของดอลลี่เครปก็คือแผ่นจะใหญ่ครับ
ไส้อย่างที่บอกจุใจวัยรุ่น
เนื้อแป้งเนี่ยเนื้อแป้งนะครับกรอบนอกนุ่มในและมีกลิ่นหอมของเนยและนมด้วย
ตายแล้วตายตายตาย เป็นยังไงล่ะส่วนไส้ที่ใส่ในเครปครับมีให้เลือกมากมายนะครับ
ทั้งปูอัดหมูสับกล้วยหอมเยลลี่และอีกมากมายใครอยากทานไส้ไหนบอกพ่อค้าเข้าไปจัดให้เต็มที่ไม่มีหวงอยู่แล้ว
ถูกใจลูกค้าครับเขาบอกว่าเดินทางมาซื้อแน่นร้านทุกวันส่วนราคาขายใครอยากรู้เดี๋ยวจะบอกให้เลย
เท่าไหร่ เริ่มต้นที่ สิบห้า บาทไปจนถึง สี่สิบ บาทเท่านั้น แพงสุดก็ สี่สิบ ถูกนะ ถูกมากเลย
เพราะฉะนั้นไปลองชิมกันนะครับใครที่อยู่แถวนั้นที่จังหวัดน่านหากันไม่ยากเขาว่าแบบนั้นนะครับ
อยากกินอยากกินคุณฉันเป็นคนที่แบบชอบกินเครปมากมีอยู่วันหนึ่งเลยฉันแบบอยากกินมากฉันเดินหาเดินเดินเดินหาแบบทั่วเลย
แล้วเจอไหม ไม่เจอ ไม่ได้กินกินโรตีแทน ชดเชยกัน
บอกทำไมนึกว่าไปเจอร้าน ไม่เจอไงมันหายากนะเครปอร่อย
ใครที่รู้จักร้านเคฟอร่อย น้องไม่ต้องได้ ส่งมาให้หน่อยได้ไหม ส่งมาดีกว่าแต่ว่าเหี่ยวแบบไม่เอานะ เอาแบบอร่อยอร่อย
ยังจะเรื่องเยอะอีกนะ ก็ฉันอยากกินน่ะคุณก็มายั่วฉันตลอดเลยเรื่องของกินเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการเรามาช้านิดหนึ่งสี่โมงเพราะว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ดู
นี่โอ้โหถ้าไม่ติดว่ารายการของเรามีข่าวนี้ผมจะโชว์ท่าฟาดให้ดู
เออไม่ต้องเอาหัวฟาดเหรอ หัวฟาดพื้น
ไม่เอาเมื่อสักครู่นี้มีการแข่งขันตะก้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปดูคุณลุงคนหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหคุณค่ะอายุห้าสิบห้าปีแล้วเดาะตะกร่อได้แบบหลายร้อยครั้งมาก
ดิฉันไม่รู้ว่าแบบจะนับให้คุณยังไง
ที่สำคัญคุณลุงเขาบอกว่าเขามีผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราเป็นไอดอลอยู่ด้วยนะครับ

ถูกต้องแล้วคุณกัมพลวัชรพลนั่นเองไปติดตามกันค่ะ
ลีลาใช้ได้ไม่แพ้นักตะกร่อมืออาชีพเลยล่ะค่ะ
สำหรับนายนิมิตแตงอ่อนหรือลุงนิมิตวัย ห้าสิบห้า ปี
ชาวตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญ
ที่ใช้เวลาฝึกฝนมานานกว่า สามสิบ ปี
จนทุกวันนี้สามารถเดาะตะกร้อได้ถึง ห้าร้อย ครั้งได้อย่างสบายๆ

นิมิตเล่าว่าเดิมทำงานเป็นพนักงานปรายศนีย์
แต่เกษียณอายุราชการก่อนกำหนด
เลยใช้เวลาว่างทั้งหมดที่มี
หันไปออกกำลังกายเป็นประจำด้วยการเดาะตะกร่อ
เล่นไปเล่นมาเกิดเป็นความชำนาญ
สามารถเดาะตะกร่อได้หลายร้อยครั้งติดต่อกัน
แถมยังมีลูกเล่นพนมมือสวดมนต์เดาะตะกร้อได้อีกด้วย
ส่วนที่เห็นถืออยู่ในมือนั่นคือตะแกรงกล้วยทอดค่ะ
ที่คุณลุงนำมาเป็นอุปกรณ์เสริม
ทำให้การเดาะตะกร่อมีความหลากหลายและสนุกสนานมากขึ้น
แหม่เป็นการเดาะตะกร่อที่ดูแล้วเพลิดเพลิน
เพราะมีลูกเล่นเยอะจริงๆ
สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้หันมาเล่นตะกร่อ
คุณลุงบอกว่ามาจากปะกัมพลวัชรพลเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เนื่องจากหลายปีก่อนมีโอกาสพบเห็นป๊ะกัมพล

จึงเกิดความชื่นชมที่สามารถเล่นตะกร่อได้อย่างหลากหลาย
เมื่อกลับมาบ้านได้ตั้งใจฝึกฝนการเดาะตะกร่อ
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่ไง เดาะใบแล้วก็สวดมนต์ไปด้วย
อรหังสมาสพุทโธพระควา ชอบอีกอันหนึ่งถือตะกร้อเดาะตะกร้อ ถือตะกร้อเดาะตะก
ก็ช่างได้หาลูกเล่นนะ หา อุปกรณ์มาเออดิฉัน เคยลองด้วยนะ
คือความรู้สึกดิฉันนะมันน่าจะยากกว่าการเดาะฟุตบอล
ใช่ แล้วเป็นไง ดูเรื่องเลยใช่ไหม ดิฉันก็ลอง หนึ่งทีไง
หนึ่งทีก็หนึ่งทีแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อาจจะเจ็บกว่าหน่อย
คุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้า

ห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ